ซึ่งจริงมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาอย่างยาวนานแล้วเหมือนกัน

เมื่อวานนี้ก็เกิดอีกหนึ่งเหตุสลดค่ะ
เป็นตำรวจสนตลิ่งชันนะคะที่ใช้อาวุธประจำกาย

ขมับตัวเองค่ะปั๊มน้ำมันจนเสียชีวิตค่ะ
หลังจากที่กลับไปเยี่ยมบ้านและครอบครัวในช่วงปีใหม่ที่กาญจนบุรี
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัวหรือไม่ก็เรื่องงานนี่แหละค่ะ
ตำรวจภูทรอูทองจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าตรวจสอบเหตุ
ผู้ยิงตัวตายเสียชีวิตในปั๊มน้ำมันพื้นที่หมู่สี่ตำบลพลับพลาชัย
ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะในที่เกิดเหตุพบรถเก๋งฟอร์ดสีดำ
ทะเบียนกไก่ททหกห้าสี่ศูนย์นครปฐมจอดอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ
ใกล้กันพบศพของสิบตำรวจโทยอดเพชรทองมาวัยสามสิบปี
สังกัดสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันค่ะ
สภาพเนี่ยคือนอนคว่ำหน้าแล้วก็มีรอยถูกยิงที่ขมับขวาหนึ่งนัด
มีปลอกกระสุนปืนและอาวุธปืนขนาดเก้ามมตกอยู่
และมีขวดเบียร์ที่ดื่มไปครึ่งขวดตั้งอยู่ใกล้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ
สอบสวนญาติก็ทราบมาว่าช่วงปีใหม่
ผู้ตายกลับไปเยี่ยมบ้านที่ตำบลหนองฝ้ายในอำเภอเหลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
ก่อนเกิดเหตุพ่อแม่ขับรถคันนี้แหละไปส่งผู้ตายกลับเข้ากรุงเทพ
พอมาถึงปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุก็แวะพักแล้วก็จอดรถเติมลม
จากนั้นผู้ตายลงจากรถไปนั่งดื่มเบียร์ที่หน้าห้องน้ำค่ะ
อยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดหันกลับมาเท่านั้นก็เห็นว่าผู้ตายเนี่ยใช้ปืนพกประจำตัวยิงตัวตายไปแล้วนะคะ
เมืองต้นก็คาดว่าผู้ตายอาจจะเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัวหรือเรื่องงาน
เลยตัดสินใจลงมือก่อเหตุ ซึ่งตำรวจเนี่ยจะเร่งสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
อัตราแล้วก็สถิติของตำรวจที่ฆ่าตัวตายคุณผู้ชมน่าตกใจนะ
เฉลี่ยอยู่ที่ปีละสามสิบนายเลยนะคะ
เขาบอกว่าตำรวจมีโอกาสฆ่าตัวตายมากกว่าคนปกติทั่วไปด้วย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพัน
เรื่องนี้ทางด้านของพบตรเองก็เฝ้าระวังกันอยู่
แล้วก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขก็ต้องตรวจสอบกัน
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้ามาดูแลด้วยเหมือนกัน